กันนะครับเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลจะชัดเจนเลยครับว่าใครจะดำรงตำแหน่ง
เขาก็มีการบอกแล้วนะครับว่าสโมสรไหนที่ยังไม่ได้ส่งใบมอบอำนาจ

ซึ่งก็ปรากฏว่ามีอยู่ห้าสโมสรนั่นเอง
ครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ

แล้วก็จะปิดเป็นความลับในเรื่องของรายชื่อคนที่จะเดินทางมาใช้สิทธิ์ในวันนั้นครับ
ก็สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ในวันนี้นั่นเองพลเรือเอกสุรวุฒิมหารม
ประธานคณะกรรมการกลางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเปิดเผยความคืบหน้า
หลังจากที่ได้ตัวให้ตัวแทนทั้ง เจ็ดสิบสอง สโมสรนะครับ
ส่งใบแต่งตั้งตัวแทนเพื่อลงคะแนนเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับว่าขณะนี้ยังขาดบางสโมสรที่ยังไม่ส่งใบแต่งตั้งตัวแทนก็ได้แก่
และทางด้านวิทยาลัยพิชยเกษมซึ่งก็เป็นรองแชมป์ฟุตบอลถ้วยคอนะครับ
แต่ก็ได้รับการประสานจากสโมสรเหล่านี้ว่าประธานสโมสรได้ติดภารกิจ
พร้อมกันนี้นะครับพลเรือเอกสุรุษยืนยันว่าได้ตรวจสอบผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนแล้วและไม่พบความผิดปกติ
แต่อย่างใดเชื่อว่าสามารถดำเนินการเลือกตั้งได้อย่างไม่มีปัญหาครับ
กว่าฮะกว่าก็ก็คิดว่า voter เจ็ดสิบสอง เสียงเนี่ย น่าจะมาครบเลยนะ
ก็ถือว่า ต้องขอบคุณอะต้องขอบคุณ สมาชิกสโมสรทุกสโมสรนะครับ
ที่ได้ได้ร่วมมือที่ตั้งใจที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
สามารถเดินไปได้และให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ก็ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ตัว ผมถือว่าตัวสโมสรเขาอยากที่จะเลือกตั้งแล้วล่ะ
กลับมาที่ระเบียบวิธีในการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเช้าดูด้านหลังเลยนะครับ
ตั้งแต่เก้านาฬิกาก็คือเก้าโมงตรงสมาชิกทั้งหมดเดินทางมา
แล้วก็ลงทะเบียนเข้าไปรอเริ่มต้นในที่ประชุมนะครับ
ซึ่งเขาบอกเอาไว้แล้วว่ามาลงทะเบียนแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
เปิดองค์ประชุมได้ ห้าสิบ สโมสร มาแค่ ห้าสิบ สโมสรเปิดองค์ประชุมได้เลยทันทีนะครับ
จริงแล้วเนี่ยมีสโมสรสมาชิกประมาณสองสามร้อยนะครับ
คนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็คือเจ็ดสิบสองเสียงแล้วก็อีกสองร้อยกว่าสโมสร
ถ้าเข้าปุ๊บเนี่ยนับเลยห้าสิบสโมสรปุ๊บสามารถเปิดมติในองค์ประชุมได้สิบโมง
ประกาศแล้วก็รับรองระเบียบการเลือกตั้งนะครับก็จะมีสองฝั่งนะครับ
ฝั่งสีเขียวข้างหน้าจอเนี่ยก็จะคือ เจ็ดสิบสอง เสียงที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
ส่วนสีแดงก็คือสโมสรสมาชิกทั้งหมดที่ไม่

ด้วยนะครับก็ถือว่ามารับฟังได้เพราะว่าทุกคนทุกสโมสรจะได้ระเบียบข้อบังคับไปแล้วในการดูก็คือระเบียบวิธีในการเลือกตั้งนะครับ
นี่คือทั้งหมดที่เป็นไฮไลท์ในช่วงเช้าสิบโมง
มติก็คือว่าต้องมากกว่าสามในสี่นะครับถึงจะมีโอกาส

แต่ว่าคนที่รับรองมติก็คือเจ็ดสิบสองสโมสร
ดูกันแบบนี้หางออกมาเป็นแบบนี้นะครับฝั่งสีเขียวสีเขียว
สีเขียวก็คือเจ็ดสิบสองสโมสร ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งวันนั้น ที่มีสิทธิ์
ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งสีส้มก็คือสโมสรที่ผมบอก
สโมสรนี่แหละที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งมาสังเกตการณ์ดูด้วยนะครับ
แต่พวกเขาจะไม่มีสิทธิ์ในการโหวตรับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้งนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเลือกตั้งจะดำเนินต่อไปอย่างไร
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราดูแล้วนะครับพอรับรองเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงบ่ายก็จะมีการลงคะแนนเกิดขึ้น
สโมสรลงคะแนนโดยเข้าคู่หาโดยแบ่งเป็น

แปด ทีมดิวิชั่นสอง สามสิบ เสียง
และฟุตบอลถ้วยพระราชทานถ้วยขอคองอหกเสียงนะครับ
ซึ่งก็เสียงที่เป็นตัวแปรสำคัญในครั้งนี้อยู่ที่ศึกดีวิชั่นสองครับ
มีถึงสามสิบเสียงนะครับเพราะว่าในครั้งนี้น่าสนใจมีการเปลี่ยนแปลง
จากการใช้อันดับที่ หนึ่งถึงห้า ของแต่ละโซนมาเป็นการเลือกตัวแทนของโซน
ก็ทำให้แตกต่างจากครั้งก่อนในการเลือกตั้งนายกสมาคมนั่นเองครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วก็จะเสร็จสิ้นการลงคะแนนนะครับ
คณะกรรมการก็จะเริ่มนับคะแนนนั่นเองจากนั้นครับ
ในการลงคะแนนเนี่ยก็ตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลนะครับ
ก็จะมีการนับคะแนนหากไม่มีผู้ใดได้คะแนนเกินครึ่งหนึ่ง
ก็คือสามสิบเจ็ดเสียงนะครับก็จะต้องเลือกในรอบใหม่
ด้วยการตัดผู้สมัครที่มีคะแนนน้อยที่สุดออกไปในแต่ละรอบ
กว่าจะได้ผู้สมัครที่มีคะแนนเกินครึ่งนั่นเองครับ
ส่วนการนับคะแนนในตำแหน่งของอุปนายกสมาคม
ผู้ที่มีคะแนนลำดับ หนึ่งถึงห้า จาก สิบห้า คนที่ลงสมัครนะครับ
ก็จะได้รับตำแหน่งไปและสภากรรมการจะนำผู้ที่มีคะแนนลำดับที่
จากสามสิบแปดผู้สมัครเมื่อการเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะครับ
เพื่อให้ทราบผลการเลือกตั้งและส่งข้อมูลการเลือกตั้ง
ให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากรกฐ.
รับรองผลการเลือกตั้งต่อไปครับ
คณะกรรมการกลางก็ยืนยันนะครับว่า
ระเบียบวิธีการเลือกตั้งนั้นได้ทำตามข้อบังคับ
การปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เขียนในปี ห้าแปด
แล้วก็รับรองเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ว่าหลายคนผู้สมัครที่ผมบอกนะครับ

เขาบอกว่าความหมายมันคือเหมือนกับอันเดิมก็คือใบมอบอำนาจ

เหมือนคุณชนะเดินทางไปเลือกตั้งเนี่ยวันนั้นก็ต้องเป็นคุณชนะไป
คือมอบให้ผมไปไม่ได้ในนามสโมสรนี้อยากให้เป็นอย่างนั้น

ใช่แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องจบกระบวนการเลือกตั้ง
ก็ต้องดูว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน
แตกต่างจากในครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ
กันอีกครั้งจะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ติดตามกันได้นะครับ